เจ้าตัวเนี่ยบอกกับเรือนขวัญเองเลยนะว่าเธอเนี่ยมาสายหมู่
แล้วก็เชื่อเป็นอย่างมากเลย ค่ะเดี๋ยวนะเรือนขวัญไปเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาเลย
โอ้โห ผมทรงเดียวกันมาเลยอะ
ฉันจะเอาคิวแรกฉันจะไหว้สารหลักเมืองคิวแรก

น้องนุษย์เนี่ยเขาไปไหว้สารหลักเมืองที่กรุงเทพแต่ว่ามันมีเรื่องราวนิดนึงค่ะ
คือน้องนุษย์เนี่ยเขาโดนหมอดูทักมาบอกว่าราศีของหนูเนี่ยคือราศีมังกร
ลักษณะราศีเมทุนจะได้รับผลกระทบจากราหูย้ายเมื่อวันที่สิบเจ็ดตุลาคมที่ผ่านมา
แต่แต่แต่แต่ยังโชคดีเพราะว่าอาชีพร้องเพลงการแสดงในตอนกลางคืน
เนี่ยช่วยให้เปลี่ยนจากร้ายกลายเป็นดีแต่ แต่แต่อะแต่เยอะ เหลือเกิน ค่ะอ๋อ มีหลายแต่จัง
นิดนึงนิดนึงแต่ควรไปทำบุญเยอะโดยเฉพาะควรไปไหว้สารหลักเมือง
จึงเป็นที่มาของวันนี้ที่เรานัดกันไปไหว้สารหลักเมืองกรุงเทพ

หลังจากที่วันราหูย้ายไปเธอไปไหว้สารหลักเมืองที่จังหวัดปทุมธานีมาแล้วนะคะ
เป็นที่จังหวัดที่เจ้าตัวนั้นอาศัยอยู่
โดยเมื่อช่วงเช้าค่ะเจ้าตัวนั้นเอาเลิกเอาชัยเก้านาฬิกาเก้านาที
ในการไหว้ขอพรท่าน ซึ่งเธอมาพร้อมกับอาจารย์เจมส์คลองหกดูไปด่าไป
อันนี้ฉายาเขานะคะไม่ได้ว่าอะไรเขานะคะ
อาจารย์เจมส์คลองหกดูไปด่าไปแห่งสำนักณนาคทอง
ซึ่งเป็นหมอดูที่เจ้าตัวนั้นนับถือ
โดยอาจารย์พานุษย์ค่ะกับขวัญเนี่ยไปไหว้ตามจุดต่าง
คุณผู้ชมค่ะจับตาดูให้ดีเลย
ไฮไลท์สำคัญก็คือตอนที่เข้าไปไหว้สารหลักเมืองภายใน
ให้หันหน้าไปทางท้าเวสสุวรรณด้วย

เพราะอย่างที่ทราบกันดีว่าปีนี้และปีหน้าค่ะ
ท่านจะมาประทานเรื่องงานเรื่องเงิน

สมใจเลยขวัญกับนุษย์เนี่ยสุดเลยคุณผู้ชม

ฉันนั่งอยู่ประมาณสิบนาทีคุณผู้ชมค่ะ

จากนั้นก็ไปไหว้ขอพรเทพารักษ์คุ้มครองพระนครทั้งห้าองค์

นอกจากที่จะไปไหว้ศาลหลักเมืองแล้ว
ต้องมาไหว้เทพารักษ์คุ้มครองพระนครด้วย
นุษย์บอกกับขวัญว่าวันนี้รู้สึกสบายใจมาก
มีความสุขมากที่ได้มาขอพรสารหลักเมือง
แล้วก็ขอเรื่องงานละครด้วยนะคะ
เพราะว่าอยากโชว์ฝีมือการแสดงละครคุณผู้ชม

ถ้าใครยังไม่มีประสบการณ์ที่จะไปศาลหลักเมืองที่ไปไหว้ ศาลหลักเมือง ง่ายๆเลยเขามีอยู่ห้า ค่ะ อืม
เขาจะมีป้ายบอกเข้าไปปุ๊บคุณมองทางด้านขวามือคุณไหว้จุดที่หนึ่งก่อนแล้วคุณไปผูกผ้าจุดที่สอง
ใช่จุดที่สามคุณไปไหว้

ในศาลหลักเมือง จุดที่สี่คุณไหว้เทพารักษ์ จุดที่ห้าคุณไปเติม อ๋อไปนั่งไหว้ เทพารักษ์ห้าองค์เมื่อสักครู่

น้ำมันตะเกียง นี่คือเสร็จสิ้นพิธีอันศักดิ์สิทธิ์ คุณผู้ชมค่ะน้องนุชเขาปลื้มปริ่มมากวันนี้ที่ได้มาด้วยกัน อ๋อ

ก็มีความสบายใจนะคะ

ด้วยพอลาหูเขาย้ายนะคะ
ที่จริงเนี่ยที่จริงอาจจะกระทบเกี่ยวกับคนวันพุธอย่างโน้ตนะคะ
แล้วก็กระทบกับแบบว่าลักษณะราศีที่เราเกิดด้วย
วันนี้ก็แบบมาที่นี่เพราะว่ายังไง
เราอยากเราอยากมาโด่งดังที่กรุงเทพ
ตอนนี้ก็เลยต้องเอาชื่อใหม่มาฝากมาขอพรท่านค่ะ
เพื่อที่จะได้แบบเนื้อชะนานจะได้ปัง
หนูก็ภาวนาเหมือนกันว่าแบบเผื่อเดินเดิน
เผื่อเดินออกไปเนี่ยหลังจากไหว้เสร็จเดินออกไปเจอผู้จัดอะไรอย่างนี้
หนูก็ขอมีอีกสักเรื่องได้ไหม
อยากเล่นบทอะไรบอกเขาไปบอกผู้จัดผู้จ้างไปจ้ะ
เอาจริงอยากเป็นตัวโกงนะก็ไม่ค่อยได้โกงอะไรสักเท่าไหร่เลยนะคะ
แต่ว่ามาขอพรแล้วนะคะ
ได้นะ เป็นยังไงก็ไม่ก็ไม่อะไรเท่าไหร่หรอกพี่หนูอยากได้บทละครมาขอพรแล้วนะคะ จังเลย
เรียกว่าโชว์แอคติ้ง หน้าศาลหลักเมือง ไปเลย ใช่ เขา อยากเป็นนางร้าย
ก็แอคติ้งให้สารหลักเมืองได้เห็นไปเลยว่าสิ่งที่หนูขอพรหนูมีความสามารถด้วย
นอกจากนี้ค่ะขวัญและน้องนุษย์นะไม่พลาดเอาใจนักเสี่ยงโชค
อยากรู้จังว่าได้เลขอะไรไปลุ้นกันดูค่ะ
อ่ามีการ สลับ กัน อุ้ยแม่ใกล้เคียงนะ

ห้า นะ อ้า ว

หนึ่งห้า หก เรือนขวัญหนึ่งหกหรือว่าสองห้าหนึ่งหก

ขวัญเนี่ยได้หนึ่งห้าคุณพลอยมองเป็นหนึ่งหกเหรอ?
ใช่ก็เรากับพลอยเห็นเป็นหนึ่งหกอะ
อันนี้ไม่รู้เลยเพราะว่าหยิบแรกมาอุ๊ยหนึ่งห้า
แล้วบังเอิญบังเอิญคุณผู้ชมค่ะดูเลขข้างล่างสาวนุษย์

เออไม่ใช่จริงคุณผู้ชมเมื่อเช้าบอกเลยว่าอิ่มบุญ
นุษย์เนี่ยพาขวัญไปที่ไหว้พระเจ้าตากศิลปมหาราชต่อเลย

ที่วัดหงรัตนารามคุณผู้ชม
ได้ไปเอาน้ำมนต์จากบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์หน้าองค์พระ
ทั้งสี่ทิศเลยนะมาปะมาพรมมือแล้วก็หัว
เพราะว่ากันว่าใครที่ได้มาอาบน้ำมนต์ที่นี่นะ

นอกจากนี้ลูกทุ่งสาวค่ะยังได้ร้องเพลง
วอนพ่อตากศิลป์เออ
และเพลงของเจ้าตัวก็คือเบิร์ตแก้วเบิร์ตแก้วเบิร์ตแก้ว
เพื่อถวายเสียงกับพระเจ้าตากสินด้วยค่ะ

จพระเจ้าตากสิน ยิ่งใหญ่ป้องไทยเรื่อยมา ยับเข้ามา
เบิ่งดูอายไผห้องให้ผู้สาวเท คนผู้รอดอกผู้
เท ยกแก้วนี่ละหาใหม่มาเบิร์ดแก้วเบิร์ดแก้วเบิร์ดแก้วเบิร์ดแก้ว เบิร์ดแก้วเบิร์ดแก้วเบิร์ดแก้วเบิร์ดแก้วเออสุดยอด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
ยนนี่จุดอุ้ยห้าศูนย์เก้าห้า ทูบไม่ได้ตั้งนะจ๊ะบอกเลยว่านอนมา ศูนย์เก้าห้ามีห้าอีกแล้วคุณพลอยนั่นไง เออ หรือจะเป็นห้าเก้าศูนย์
เพราะว่ามันนอนมาไง เออ ค่ะ แต่กำลังพยายามคิดพลิกแพลงอยู่นะคะ ว่า ถ้าเลขธูปเป็นแนวนอนอย่างนี้เราจะต้องยังไงบ้างนะ กลับไป กลับมาหรือเปล่า นะ อ๋ อว่า ว่าว่า มันต้องพลิกแพลงต้องกลับไหมหรือไง
แล้วแต่อันนี้ก็ต้องใช้วิจารณญาณของคุณผู้ชมอีกทีหนึ่งแต่บอกเลยนะว่าชื่นชมเรือนขวัญมากตื่นแต่เช้าไปเอาเลขมาฝากพวกเราแบบจุก
ชอบเลยงานบุญแบบนี้ขอให้บอกบันเทิงไทยรัฐไม่ใช่ขวัญคนเดียวนะ คุณแจ็คคุณพลอยคุณเชอรี่พร้อมไปแบบว่า standby ข้างหน้าเลย
งานแบบนี้พวกเราชอบ ขอบคุณน้องนุชด้วยนะคะที่ไปด้วยกันนะคะเดี๋ยวคราวหน้าเราจะไปทำบุญกันอีกนะคะคุณผู้ชมต้องติดตามให้ด้วยนะกันนะคะ